กลับมาในช่วงนี้ตามสถานการณ์ โควิด สิบเก้า กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ ครับ
โอมิครอนนะคะใน บ้านเราเนี่ยจะทำให้ต้องมีการยกระดับมาตรฐานการกักตัว อืม
สำหรับคนที่เข้าประเทศหรือเปล่า ก็ต้องจับตาดูนะคะ ครับ
เพราะว่าตอนนี้นะคะล่าสุดวันนี้พบการติดเชื้อภายในประเทศแล้ว
หนึ่งรายนะคะกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะคะ
นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แถลงค่ะ
ยืนยันว่าตอนนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนแล้ว
หกสิบสาม ราย คิดเป็นสัดส่วนหนึ่งในสี่ของผู้ติดเชื้อที่เดินทางเข้าประเทศ
นั้นทำให้มีผู้ติดเชื้อโอมิครอนหลุดรอดจากการตรวจค่ะ
มาไทย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงผลเป็นลบใช่ไหมคะ
พอเดินทางเข้ามาถึงไทยเขาตรวจอีกครั้งหนึ่งผลก็ลบ
อันนี้ก็ปล่อยตัวไปนะคะ ได้ตามปกติแต่ปรากฏอย่างนี้ค่ะสองสาม อืม
วันต่อมาเนี่ยเขาป่วยก็เลยไปตรวจ
แล้วก็ตรวจพบสายพันธุมิครอน
ซึ่งกรณีนี้ค่ะอาจจะเกิดจากการติดเชื้อวันแรก
มาจากประเทศต้นทางแล้วอยู่ในระยะฟักตัว
นั่นหมายความว่าก็จะมีกรณีที่หลุดหลุดไปแบบนี้
แล้วถ้าเขาไม่มีอาการอะไรแล้วไม่ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ก็อาจจะไปแพร่เชื้อโดยที่ ไม่สามารถจะตรวจพบได้
และจากนั้นก็จะเป็นคลัสเตอร์ในประเทศเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้ก็คงต้องฝ่ายนโยบายคงต้องช่วยกันพิจารณานะครับ

เนี่ยค่ะก็ต้องจับตาดูนะคะ
แล้วอย่างกรณีที่เล็ดลอดไปเนี่ย
มันก็เลยสืบเนื่องทำให้พอผู้ป่วยเล็ดลอดไป
ตอนนี้ทำให้เชื้อโอมิครอนมีการติดเชื้อในประเทศกันเองแล้ว
หนึ่งรายด้วยกันนะคะซึ่งก็คือ
ผู้ที่เป็นภรรยาของผู้ที่ติดเชื้อรายนี้นะคะ
นายแพทย์จักรรัฐพิทยาวงศ์อานนท์ค่ะ

ผู้ติดเชื้อในประเทศรายแรกเป็นหญิงค่ะ
เป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบเก้า ปีไม่มีโรคประจำตัว
แล้วเธอติดเชื้อจากสามีซึ่งเป็นนักบินสัญชาติโคลัมเบีย
เดินทางจากไนเจรียเข้าไทยที่กรุงเทพ
หลังจากนั้นเขาก็ไม่สบายไม่สบายภรรยาก็ไปดูแล
กระทั่งพบว่าสามีติดเชื้อโอมิครอนในวันที่สิบธันวาคม
ซึ่งก็ทำให้เธอติดเชื้อไปด้วยนะคะ
สำหรับผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง
ผู้หญิงไทยรายนี้มีเพียงหนึ่งรายก็คือคนขับแท็กซี่
ซึ่งซึ่งตอนนี้คนขับแท็กซี่คนนี้เนี่ยตรวจครั้งที่หนึ่งเป็นลบ

แล้วก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำมี แปดสิบเก้า รายด้วยกัน
ก็ต้องมารอดูกันนะคะ
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งให้ดำเนินการ
ตามมาตรการเชิงรุกสกัดสายพันธุโอมิครอนค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ให้กระทบ
มาตรการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย
อาจจะออกมายังไงคะเนี่ยนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะ
ผลเอกสุพธมาลานิยมเลขาธิการสมชในฐานะ

แล้วก็อาจจะมีการกำหนดประเทศเสี่ยงเพิ่มด้วย
เดี๋ยวจะเสนอให้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่พิจารณาต่อไปนะคะ
กำลังมีไอเดียนี้นะคะเสนอเข้าไป
เดี๋ยวต้องรอสบคชุดใหญ่นะคะ